ติดตามกันต่อกับประเด็นเรื่องของการเกณฑ์ทหารนะคุณผู้ชม
มีหนึ่งคนที่ไปเกณฑ์เหมือนกันก็คือเนติวิทย์
รายงานตัวแล้วก็บอกว่ายุคนี้มันหมดยุคที่ต้องเกณฑหารกันแล้วครับ
ไปดูบรรยากาศกันหน่อยมีหลายจังหวัดหลายพื้นที่ให้ดู
แต่คุณเนติวิทย์เนี่ยเขาแอนตี้เขาต่อต้านมาตลอดนะเรื่องของการเกณฑ์ทหารเนี่ย
ถูกต้องเขาไม่อยากให้มีการเกณฑหารนะ
เนติวิทย์อายุ ยี่สิบสอง ปีก็อยากรู้จักกันอยู่แล้วนะนักเคลื่อนไหวทางการเมือง

เป็นปีที่สองเนื่องจากว่ากำลังศึกษาอยู่นะฮะก็ไปที่หน่วยคัด
เลือกทหารวัดราชโพทองจังหวัดสมุทรปราการ

พื่อนให้มา ให้ยืมมานะฮะ

ในกระเป๋าอีกเก้าเรือนรวมเป็นสิบสี่เรือน

สังคมที่เป็นประชาธิปไตย สังคมที่เห็นมนุษย์เท่าเทียมกันนะครับ
ดังนั้นเราต้องเปลี่ยนยกเลิกนะครับการบังคับการเกณฑ์อาหาร
และเปลี่ยนเป็นระบบสมัครใจ สวมนาฬิกาวันนี้ก็ต้องการสื่อนะครับว่า
เฮ้ยเราจะมาเป็นทหารเกณฑ์นะครับแต่เรารับใช้ใครกัน
เรารับใช้คนที่ใส่นาฬิกามากหรือเปล่า
เราไปเป็นกำลังให้เขาอยู่ใช่หรือเปล่า
และแบบนี้ที่เราบอกว่าเรารักชาติ
ครั้งนี้เนติวิทย์เองก็พาเพื่อนนิสิตจุฬามาด้วยนะครับ
มาทำแบบสอบถามผู้ที่ไปรอเกณฑ์ทหารและก็ผู้ปกครองที่ไปรอดู
โดยแบบสอบถามมีอยู่สองข้อนะฮะ
กากบาทในช่วงที่เห็นด้วยกับไม่เห็นด้วย
ข้อหนึ่งเราควรจะเปลี่ยนระบบเกณฑ์ทหาร
จากระบบบังคับเป็นสมัครใจหรือไม่
และสองกองทัพควรรับรองว่า
พลทหารจะไม่ถูกละเมิดสิทธิมนุษยชน
ระหว่างการเกณฑหารร้อยเปอร์เซ็นต์หรือไม่
ส่วนใหญ่ก็มีการกระบาดกาที่ช่องเห็นด้วยนะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสีสันที่นำมาฝากเอาไปดูต่างจังหวัดกันหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมคะที่ศรีสะเกดค่ะ
ก็มีการเกณฑ์ทหารเหมือนกันเนี่ยนะคะระหว่างการคัดเลือกเกณฑ์ทหาร
มีเสียงฮือฮาคือมีสาวประเภทสองหน้าตาสะสวยเนี่ยนะคะ
เดินทางมาเกณฑ์ทหารด้วยเธอมีอาชีพอะไรล่ะ
มีอาชีพรับจ้างเดินแบบแล้วก็แต่งหน้านางแบบ
วันนี้เธอเดินทางมารายงานตัวนี่ก็คือน้องมิว

รูปร่างสูง๑๗๕เซนติเมตร
ส่วนอีกสองคนก็มารายงานตัวนี่นะคะก็สวยไม่แพ้กันค่ะ
โดยทั้งหมดไม่ต้องจับใบดำใบแดงเนื่องจากว่าเพศสภาพ
ไม่ตรงกับเพศกำเนิดนั่นเองนะคะ

อ่างทองไหนล่ะนี่ไงคุณทัศนัย
มีมาสี่คนค่ะทุกคนก็สวยแซ่บเหมือนกัน
หน้าตาสะสวยไม่แพ้ผู้หญิงเนี่ยนะคะหนุ่มก็มองเหลียวหลังกันทุกคนค่ะ
แล้วก็มีการถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกด้วยนะ
ทั้งหมดไม่ต้องเป็นทหารเนื่องจากว่าเพศสภาพไม่ตรงกับเพศกำเนิด
ก็เป็นบรรยากาศการเคนทหารที่นำมาฝากกัน
ในช่วงนี้ยังคงมีทุกวันแหละนะ
จนกว่าจะครบกำหนดวันที่เขากันที่มีการเกณฑหารกันอยู่นะครับ